การเดินทุดงธรรมชัยของวัดพระธรรมกายนั้นนะครับ

ป้ายต่อต้านกิจกรรมบุญเดินธุดงค์ธรรมยาตรา

ออกมาคัดค้านงานบุญใหญ่ของวัดพระธรรมกาย
ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี

ใช้ชื่อการเดินธุดงค์ธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่ง
ซึ่งตามกำหนดการเดิมพระสงฆ์จะเริ่มออกเดินออกจากวัดพระธรรมกาย
ตั้งแต่วันที่สองถึงสามสิบเอ็ดมกราคม ธุดงค์ไปในพื้นที่หกจังหวัด
ได้แก่ จังหวัดปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และนนทบุรี
รวมระยะทาง สี่ร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร ใช้ระยะเวลา สามสิบ วัน
ทันทีที่ทางวัดทำการประชาสัมพันธ์เชิญชวนกัลยาณมิตรเข้าร่วมกิจกรรม
ก็มีเสียงคัดค้านจากกลุ่มผู้ประสานงานพุทธศาสนิกชนคนปฐุมธานี
กลุ่มเครือข่ายสตรีปกป้องพระพุทธศาสนาและตัวแทนชาวบ้านเมืองปทุมธานี
หลายร้อยคนออกมายื่นหนังสือให้กับนายสุรชัยคันอาสา
ผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีพิจารณาถึงความเหมาะสม
โดยให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องไม่สมควรเป็นการบิดเบือนพระธรรมวินัยและผิดหลักพุทธศาสนา
ซึ่งหลังจากที่มีกระแสต่อต้านออกมาทางวัดพระธรรมกายก็มิได้ออกมาตอบโต้
กระทั่งสุดท้ายผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีได้ออกมายืนยันว่า
ทางวัดพระธรรมกายได้เลื่อนกิจกรรมธุดงค์ออกไปอย่างไม่มีกำหนดเพื่อลดกระแส
กล่าวถึงชนวนเหตุของการต่อต้านงานบุญทุดงในครั้งนี้เกิดจากการทุดงหลายครั้งที่ผ่านมา
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีแต่ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจราจรติดขัด
ไปจนถึงเรื่องความไม่เหมาะสมในกิจของสงฆ์อันพึงปฏิบัติ และในปีนี้ทางวัดพระธรรมกาย
กำหนดกิจกรรมแบบเดิมมีพระสงฆ์ร่วมเดินขบวนธรรมยาตรา
จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รูป ตามเส้นทางที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ
มีประชาชน นักเรียนนักศึกษา โปรยกลีบดอกดาวเรืองเพื่อถวายการต้อนรับ
เหมือนทุกครั้ง โดยเฉพาะเมื่อปีที่ผ่านมาเกิดกระแสวิพากษ์
วิจารณ์อย่างหนัก มีประชาชนบางส่วนแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อสังคมออนไลน์
เพราะส่งผลทำให้การจราจรติดขัดสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน
และเรียกร้องให้ตรวจสอบถึงความไม่เหมาะสมของการทุดงในเมืองหลวง
รวมทั้งกระแสการวิพากษ์วิจารณ์ที่นำดอกดาวเรืองมาโรยให้พระสงฆ์เหยียบ
ว่าถูกต้องตามหลักของพระพุทธศาสนาหรือไม่ แม้ว่าการเดินธุดงค์ของวัดพระธรรมกาย
ในปีนี้จะยังไม่เริ่มขึ้นและมีข่าวว่าจะเลื่อนออกไป
ก็ต้องดูกระแสสังคมว่าจะต่อต้านได้มากน้อยแค่ไหน
และธรรมกายจะหาทางออกกับเรื่องนี้อย่างไร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน